มาดูข่าวนี้คุณสืบสกุลอ่านแล้วอยากจะเฮ่อดังถอนหายใจดัง

เป็นเรื่องของวัยรุ่นอายุสิบห้านะคุณผู้ชม

แล้ววัยสิบห้าเนี่ยพอดื่มเหล้าเมาแล้วก็บ่นไง
น้อยใจอยู่บ้านก็ไม่มีใครรัก
ตัดสินใจไปกระโดดลงในบ่อน้ำบาดานแล้วมันสูงตั้งเก้าเมตร
คือดูสิคะหวังจะฆ่าตัวตาย
นี่ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือทุลักทุเลมากเลยนะ

บ่อมันแคบแล้วมันก็ลึกมาก
ทั้งเอาเชือกทั้งพยายามปีนขึ้นไป
เพื่อช่วยชีวิตเด็กวัยสิบห้าเนี่ยค่ะ
กู้ภัยเขาได้รับแจ้งไงว่ามีคนกระโดดลงไปในเบาะน้ำบาดาน
ซึ่งอยู่หลังบ้านในพื้นที่หมู่สามที่บ้านเกาะยาง
ตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
พอไปเห็นนี่โอ้โห บ่อมันลึกมากอะค่ะ
เมตรก็ต้องเอาอุปกรณ์เอาบันไดไม้ไผ่พาดลงไปในบ่อนะคะ
แล้วก็ส่งกู้ภัยสามนายไปช่วยเหลือ
คนที่โดดลงไปในบ่อคือเด็กชายวัยสิบห้าปี
ดำค่ะ แล้วก็ตอนที่ช่วยเหลือเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเอาตัวเด็กวัยสิบห้าเนี่ยขึ้นมา แต่เด็กวัยสิบห้าเนี่ยขัดขืนค่ะ
จะไม่ขึ้นจากบ่อแล้วก็บ่นว่าอยากตายอยากตายอยากตาย
เจ้าหน้าที่พยายามพยายามคุยก็แล้วเกลี้ยกล่อมก็แล้ว
สุดท้ายเด็กวัยสิบห้ายอมให้ช่วยเหลือ

แล้วหลังจากนั้นคือฝั่งที่อยู่ข้างบนบ่อก็ค่อยดึง
แล้วตัวน้องวุฒิพงศ์เนี่ยค่ะเห็นไหมคะที่มัดเชือกเนี่ย

แล้วเจ้าหน้าที่ก็เอาขึ้นมาจากบ่อได้สำเร็จ
เจ้าของบ้านค่ะคือนางจินดาเรืองอ่อนอายุหกสิบสามปี
ก็เล่าให้ฟังว่าวุฒิพงศ์เนี่ย
เขามีบ้านอยู่ที่พื้นที่ตำบลทะเลน้อย
อยู่ที่อำเภอควน ขนุนแ ต่ ว่ามาอยู่ ที่วัดเกาะยาง แล้วที่แกตกไปแก ตกไปได้เปลือน
แล้วก่อนเกิดเหตุที่บ้านก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์ในกลุ่มเครือญาติ
นายวุฒิพงศ์ก็มาด้วยดื่มไปด้วยกินเหล้ากับเขาด้วย
แล้วต่อมาเนี่ยพอนายวุฒิพงศ์เนี่ยดื่มเหล้าไปจนแบบเมาแล้ว

ก็เหมือนกับเขาน้อยใจก็บอกว่า
ไม่มีใครรักบ้านก็อยู่ไม่ได้เนี่ยต้องมาอยู่ที่วัด
หลังจากนั้นนะน้องวุฒิพงศ์วัยสิบห้าเนี่ยเดินไปหลังบ้าน

ชาวบ้านก็เลยต้องรีบแจ้งให้กู้ภัยมาช่วยเหลือ
นี่คือเจ้าของบ้านเขาเล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวได้ฟังนะคะ
เอาเป็นว่าช่วยมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ